เปลี่ยนอารมณ์ไปหาของกินอร่อยอร่อยกันบ้างดีกว่า
แต่ชื่อร้านฟังแล้วเสียวอะ
เขาบอกว่าชื่อร้านน่ะคือร้านเสียวหลัง

อยากรู้แล้วว่าเด็ดมากขนาดไหน

ทำไม่ทันแล้วไม่ไหวด้วย

เต็มจานแล้วจะกินหมดเหรอ
ชื่อเปรมจิตเจ้าของร้านเสียวหลังค่ะ
สมัยก่อนขายอยู่ข้างนอกด้วยนะคะ

นั่งข้างนึงก็เป็นนั่งตรงกลางเป็นรถเข็น
กระทรวงพาณิชย์นะคะเขามาทานข้าว
เขาเข็นรถล้มทับลงไปนอนเลย

แฟนก็เรียกขึ้นมาถามบอกว่าทำไมเข็นรถเร็วนะ
คนนั่งกินข้าวต้องระวังหน่อยนะ
อีกอาทิตย์หนึ่งเขาก็มาตั้งชื่อให้

ผัดซีอิ๊วกะเพราไก่กระเทียมไก่
ไข่เจียวหมูสับมีทุกอย่าง

ทำไม่ทันแล้วไม่ไหวด้วย
คนหนึ่งสั่งคณะรัดข้าวอีกคนสั่งผัดซีอิ๊ว

Está bueno.
ตอนเย็นก็เช้าก็ขายไงแค่นั้นแหละ

แต่ซีอิ๊วดำไม่ใส่ที่นี่ไม่ใส่ซีอิ๊วดำ
ต้องไฟแรงมันถึงจะนั่นไง
บางทีจะลวนไก่อะไรอย่างนี้มันต้องไฟแรง
เขาผัดยังไงแล้วเขาก็ผัดอยู่อย่างนั้นนะ
คนที่ทานข้าวเขาบอกว่าทำไมเฮียไม่ลดล่ะ
ผมไม่ลดหรอกผมจะขายอยู่อย่างนี้

ก็ยังไม่ไปเขาบอกผมจะคอยอยู่อย่างนี้
ก็คุ้มอะขายวันแปดสิบบางทีก็เจ็ดสิบรายได้
บางทีก็สองหมื่นบางทีก็หมื่นแปดอะไรอย่างเงี้ย
โมงเช้าขายไปเรื่อยๆหมดก็เลิก
มีแต่ติว่าอุ้ยเนี่ยเต็มจานแล้วจะกินหมดเหรอ

คือมันไก่อะค่ะมันนุ่มดีค่ะ

รสชาติอร่อย มันกลมกล่อมอะพี่

สิ่งที่ชอบก็เป็นข้าวกะเพราไก่ค่ะ
มันได้จานเยอะแล้วอิ่มทั้งเช้ากลางวันเย็นเลย

เยี่ยมที่สุด อิ่มสุดๆเลยค่ะ เสียวหลังเด็ดต้องมากิน เด็ด จริง จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยคือชื่อร้านเขาเนี่ยเสียวหลังเพราะว่าเขายัง จริง โอ้ยเสียวหลังเหรอ
มีหน้าร้านเหมือนรถเข็นก็เข็นขายไปคนนั่ง
กินก็เหมือนแบบเสียวหลังแต่ปัจจุบันนี้เขาเข้าไปอยู่ในตึกแล้วก็ไม่เสียว ดิฉันชิมมาแล้วนะ สบายสบาย เป็นไง